คุณผู้ชมคะเตรียมขอบตาพร้อมแล้วหรือยังคะ
วันนี้ต้องบอกว่าทุกคนจับขอบตาตัวเองแน่นเลย ยังไง
บอกฉันต้องไม่ได้นอนอีกแล้วเหรอหลังจากคุณแม่ของคุณตังโม
เปิดหลักฐานใหม่แล้วเป็นหลักฐานที่ทำให้
ปอและโรเบิร์ต ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยหลักฐานใหม่มันคืออะไรแล้วมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
คือวันนี้เนี่ยศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขานัดฝ่ายโจทย์และจำเลยในคดีของคุณแตงโม
มาตรวจเอกสารหลักฐานและสอบคำให้การเพิ่ม
นี่คุณแม่มาพร้อมทนายและ จำเลยเดินทางมาครบทุกคนเลยนะคะ
คุณแซนกระติกจ๊อปปโรเบิร์ตแล้วก็ทนายความ
คุณแม่คุณตังโมบอกว่าวันนี้มายื่นขอเป็นโจทย์ร่วม
ตอนแรกคนก็บอกว่าเอ๊ะก็กล้องหน้ารถก็ดูกันไปแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่แรก
แม่บอกไม่ใช่เพราะก่อนหน้านี้มันมีไฟล์บางไฟล์ถูกลบไปในวันเกิดเหตุ
แต่ทีมทนายความให้บริษัทผู้เชี่ยวชาญกู้ข้อมูลมาได้แล้ว
แล้วแม่บอกเลยว่าไอ้สัญญาเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายที่เคยทำไว้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
เนื่องจากจำเลยบางคนไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาแม่ขอยกเลิกเลยก็แล้วกัน
สัญญาอะไรที่เคยตกลงกับแม่ไว้ที่แม่บอกแม่โอเคแม่รับแม่อะไร
แม่ยกเลิกทั้งหมด คือข้อตกลงจริงๆคือแม่จะไม่เป็นโจทก์ร่วมฟ้องในคดี
ที่ว่าแม่จะได้เงินสดสี่แสนแคทเชียร์เช็คสองใบฉบับละแปดแสน
รวมเป็นเงินสองล้านรายเดือนอีกสามหมื่นบาท
เป็นเวลา ยี่สิบ ปี คือรวมๆแล้ว เก้า ล้านนะคะ

ยื่นคำร้องขอถอนประกันแซนด้วย

พบเอกพบอะไรหลักฐาน พบพยานหลักฐานใหม่ ครับ มันสื่อ
รายได้ฮะก็อาจจะมีประโยชน์ต่อรูปคดี
ประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวลองไปอ่านดูค่ะ
ขั้นทำให้คดีเนี่ย เข้าข้างคุณแม่เลยได้ไหม ก็อาจจะมีผลครับอาจจะมี
ผลในทางบวก คือคดีการเสียชีวิต
ของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังเนี่ยนะฮะ
คดีนี้อายการยื่นฟ้อง

กับอีกคนก็คือคุณเอ็มที่ชื่อจริงชื่อคุณพีม
ที่บอกว่ามาเป็นผู้แนะนำในการให้การ

ในหกคนนี้มีสามคนที่ถูกแจ้งข้อหาประมาท

คือคุณปอคุณโรเบิร์ตและคุณจ๊อป

วันนี้คือวันที่ศาลนัดครั้งแรกนะฮะ

นัดวันแรกเลยครั้งแรกเลย

เป็นการเจอเพื่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการชดใช้เยียวยา

คือคุณแม่ของผู้ตายคือคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ย

แต่พอวันนี้มาขึ้นศาล
ขอเป็นโจทย์ร่วมกับอายการด้วย

จากเดิมที่เคยตกลงเจรจากลายเกลี่ย
ตอนนั้นแล้วคุณปอคุณโรเบิร์ตบอกจะชดใช้ให้เก้าล้านสอง
ใช่โดยที่แม่จะไม่เป็นโจทย์ร่วมในการฟ้องคดีนี้

คุณกติกคุณแซนคุณจ๊อป

คุณเอ็มเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิด

เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ชดใช้

คือวงเงินการชดใช้เนี่ยคือห้าสิบล้าน

เพราะฉะนั้นเมื่อคุณปอคุณโรเบิร์ตชดใช้แล้วเก้าล้านสอง
อีกสี่คนไม่ยอมรับไม่ชดใช้
ก็เลยฟ้องเรียกสี่สิบล้านแปดแสน

พอมาวันนี้แม่บอกยังไงนะ

ไม่เอาแล้วแม่ยกเลิกทุกสัญญาค่ะ
เพราะจะขอเป็นโจทย์ร่วมกับอายการ

เนื่องจากทีมทนายความของแม่
มีคุณชัยวัดโลมากุลยืนอยู่ข้างหลังแม่

คุณชัยวัดเนี่ยกับทีมทนายความของคุณแม่ณขณะนี้เนี่ย

ไปได้กล้องวงจรปิดของรถของคุณแตงโมมา

เพราะเขาบอกว่ามันมีไฟล์ถูกลบไป
ทำให้ได้ยินเสียงในขณะนั้นว่า

ในช่วงเวลาหลังจากที่เกิดเหตุ

ซึ่งคุณแม่ของคุณแตงโมกับทีมทนายความ

แต่มันทำให้ได้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมบนเรือในวันนั้น

นี่ วันนั้นคุณแม่มาเปิดปากกับพี่อุ๋ยคุณแม่ได้บอกไหม เพิ่งมาเมื่อ

เพราะคุณแม่กับคุณชัยวัดคุณชัยวัดไม่ได้มานะ

เพียงแต่ยังไม่ได้พูดออกมาเป็นข่าว
เพราะคุณแม่บอกวันนี้ขอมาศาลก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดเผยเรื่องราวต่างอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพรุ่งนี้คุณแม่คุณแตงโมกับคุณชัยวัด
จะมาคุยกับผมอีกครั้งที่เปิดปากกับภาคภูมิ
รอฟังเลยนี่ฟังคุณแม่ให้สัมภาษณ์ก่อนเรื่องนี้
แต่อีกมุมหนึ่งในส่วนของคุณปอคุณโรเบิร์ต
หรือว่าท่านอื่นคุณกติกคุณแซนคุณจ๊อปคุณเอ็มพีม
ผมก็พร้อมพูดคุยรับฟังด้วยนะ

แต่วันนี้ในศาลเนี่ยคุณปอคุณโรเบิร์ตยอมรับสารภาพ

ก็คือมีประมาทใช่ไหมคะเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็มีเรื่องของซ่อนเล้นหลักฐานใช่ไหม

เดี๋ยวถ้ามีอินโฟข้อหาต่างของแต่ละคนเนี่ยมันจะเห็นชัด

ซึ่งเอาเป็นว่าคุณปอคุณโรเบิร์ตเขายอมรับแล้ว

ทิ้งของปฏิกูลลงแม่น้ำเรือบดใบอนุญาตหมดอายุต่าง
แต่ข้อหาหลักเนี่ยคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใช่นี่คือรับทุกข้อหาเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณปอคุณโรเบิร์ตไม่ยอมรับนะ

ถามว่าการชดใช้ก่อนเอ้าก็ไม่ยอมรับแล้วไปชดใช้ก่อนคืออะไร

คือเรื่องนี้ปกติแล้วพอคดีอาญาจบเขาจะไปฟ้องแพ่งต่อ

แต่ถ้าโจทย์กับจำเลยสามารถตกลงชดใช้กันก่อนได้ตรงนี้

ก็คือคุณแม่คุณแตงโมจะเรียกเพิ่มไม่ได้
ใช่ก็คือจบตรงนั้นเลยไม่มีการเรียกแพ่งเพิ่ม

คุณปอคุณโรเบิร์ตเขาใช้ให้ก่อนเลยเก้าล้านสองเขาชดใช้ให้
แต่ณขณะนี้วันนี้แม้เขาจะยอมรับ

ไม่เอาแล้วแม่บอกแม่ไม่เอาเลยนะคะ
ลองฟังเสียงแม่ค่ะ
ตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้ว
นะคะ ใช่ ในเรื่องอะไร
ก็บอกใช่ไหมว่าจะเดินหน้าสู้คดีเต็มกำลังเหมือนกัน

คุณแซนนะคะบอกว่า ก็ก็งงเหมือนกันนะที่อยู่ๆอ้าวปอกับโรเบิร์ตสรุปแล้วไปกลับคำให้การ
คือรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา คุณปอโดนหกข้อหาคุณโรเบิร์ตเนี่ยสี่ข้อหา
แต่ว่าคุณแซนคุณกระติกคุณจ๊อปและคุณเอ็มคืออีกสี่คนที่เหลือ
ยังปฏิเสธทุกข้อหาเหมือนเดิมค่ะ
เท่ากับว่าคุณแซนเนี่ยยังปฏิเสธเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใช่คุณชันยังปฏิเสธเรื่องนั้นอยู่นะคะ
คุณแซนก็คือยังยืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกเรือ ใช่
ใช่ยังคงยืนยันเหมือนเดิมค่ะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ศาลก็เลยพิจารณาบอกว่าให้แยกสำนวนสั่งฟ้องเป็นคดีใหม่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้นกระบวนการพิจารณาใหม่หมดเลยนะคะ
ส่วนคุณปอนและคุณโรเบิร์ตเนี่ยสารจะนัดฟังคำพิพากษา สิบ พฤษภาคมนี้
ส่วน ยี่สิบแปด เมษายนนี้จะมีการนัดตรวจสอบพยานหลักฐาน
คดีที่อายการยื่นฟ้องใหม่ที่มีคุณแม่ของคุณแตงโมเป็นโจทย์ร่วมค่ะ
เท่ากับว่าคุณปอคุณโรเบิร์ตที่รับสารภาพวันนี้
พฤษภาคมมาฟังคำพิพากษาได้เลย

ดำเนินคดีต่อไปและเริ่มต้นใหม่ยี่สิบแปดเมษายน
ใช่ยี่สิบแปดเมษายนมาสอบคำให้การอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่าคุณปอคุณโรเบิร์ตจะกลับคำรับสารภาพ
เซอร์ไพรส์แต่เตรียมจะฟ้องกลับแม่ของคุณแตงโม
เรียกค่าเสียหายสี่สิบล้านแปดแสนบาท
ก็คือเรียกเท่าที่คุณแม่เรียกมา
คือคุณแซนที่จะฟ้องคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
ค่ะคือคุณแม่เปลี่ยนทนายหลายชุด
ใช่ ในช่วงหนึ่งมีคุณเต้มงคลกฤษเข้ามา
ใช่บวกกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
แล้วคุณอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวฟ้องตรงเลยแม่
แล้วฟ้องข้อหา ใช่ ฆ่าคนตาย คุณอัจฉริยะก็ไปยื่นฟ้อง
แต่แต่ตอนหลังคุณแม่บอกไม่เอาแล้วไม่ไม่ฟ้อง แม่ไม่ฟ้องแล้ว
พอดูแล้วหลักฐานมันไม่ถึงตรงนั้น แต่คุณอัจฉริยะยื่นไปแล้ว ใช่
แล้วมันมีลายเซ็นคุณแม่ด้วย คุณแซนก็เลยบอกอันนี้ถือว่า อืม
ไปทำให้เขาเสียหาย เมื่อคุณแม่ฟ้องเขา สี่สิบห้าสิบล้าน
เขาก็ฟ้องคุณแม่ตรงนี้สี่สิบล้านแปดแสนเหมือนกันฟ้องเท่ากันเลย
ใช่กรณีที่แม่ไปฟ้องเขาข้อหาฆาตกรรมนะคะ
ทีนี้ได้คุยกับอายการดาวค่ะคุณสุภาพรนิบวนิษฐ์นะคะ
เป็นอายการที่ดูแลสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
อายการดาวยืนยันกับไทยรัฐทีวีว่า
จำเลยที่หนึ่งและสองก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยรับสารภาพในข้อหาเดิม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักฐานใหม่ที่แม่มายื่นวันนี้นะคะ
มีจำเลยที่หนึ่งที่สองก็ให้การเปลี่ยนแปลง
ก็คือให้การ เป็นจากเดิมปฏิเสธเป็นให้การรับสารภาพค่ะเท่านั้นเอง ตอนแรกที่อ่าปฏิ
เสธเนี่ยค่ะจำเลยที่หนึ่งและสองเนี่ยปฏิเสธในข้อหาอะไรบ้างคะ
ฏิเสธก็มีเฉพาะข้อหา หนึ่งที่ที่
จำเลยที่หนึ่งที่สองก็คือมีปฏิเสธข้อหาประมาท
แล้วก็ ข้อหาเกี่ยวกับ เทสิ่งปฏิกูลค่ะ
แล้วก็ มีมีที่รับสารภาพเดิมก็เป็นเกี่ยวกับพรบเดินเรือ แต่วันนี้ก็คือรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาทั้งสองคนค่ะ อืมแต่ว่าส่วนอีกสามคนอยาก
ที่บอกว่าก็คือยังปฏิเสธตลอดทุกข้อ

ค่ะค่ะคือในประเด็นที่คุยในเรื่องกระบวนพิจารณาของศาลจริงๆเลยเนี่ยในวันนี้ยัง ก็จะทราบ
จากกระแสข่าวเหมือนกันค่ะเพราะว่าในกระบวนพิจารณาเป็นเรื่องกระบวนพิจารณาต่อเนื่องขอขอตอบอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ศาลตัดสินอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่
คะอัยการ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพฤษภาค่ะสิบพฤษภาค่ะ สิบพฤษภาในส่วนของคุณปอ

ค่ะอืมอะคุณผู้ชม